พาไปอีกร้านหนึ่งค่ะที่พิศนุโลกร้านโยรู้จักป่ะ
นี่ชื่อร้านเขาร้านโยรู้จักป่ะถ้าจะเล่าข่าวต่อไปนี้
คุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่าต่อไปเนี่ยร้านโยรู้จักป่ะ
จะกลายเป็นที่รู้จักของคนเพราะเขาแจกเสื้อผ้าฟรีคนไปเยอะ
ไปเลือกเยอะแบบนี้ค่ะ ฮะ นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
แจกเสื้อผ้าฟรีเห็นไหมคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าเป็นอย่างดีค่ะ
ร้านโยรู้จักป่ะที่ถนนศรีหราชเดโชอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
คือหลังจากที่ชาวบ้านเขาทราบมาผ่านทางเฟซบุ๊คว่า
ร้านนี้เขาจะมีการแจกเสื้อผ้าฟรีไปกันเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าก่อนถึงเวลานัดหมายด้วยนะ
เขาแจกเป็นรอบรอบละห้านาทีหมดพลึบเลยนะคะ
คุณสุนทรกอดแก้วเจ้าของร้านบอกว่าในช่วงโควิดสิบเก้าที่กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาตั้งใจดีว่าอยากจะช่วยเหลือคนที่ยากลำบากเพราะตัวเขาเองเคยลำบากมาก่อน
รู้ซึ้งถึงความยากลำบากเป็นอย่างดีคุณรู้ไหมก่อนที่เขาจะมีร้านเสื้อผ้ามือสองแบบนี้ขายเนี่ย
เขาเคยลำบากมาก่อนนะคะลำบากมากนะฮะ
เขาก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนนะคะ คุณสุนทรบอกอีกว่า
เมื่อวานนี้ได้มีการเตรียมเสื้อผ้ากว่า สามหมื่น ชิ้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายหมวกแจ็คเก็ตเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตกางเกงกระโปรง
มูลค่ากว่า สามแสน บาทให้ทุกคนได้เลือกหยิบและก่อนหน้านี้ก็เคยแจกไข่ไก่ให้กับประชาชนไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณโยหรือคุณสุนทรกอดแก้วเจ้าของร้านนะคะทำดีแบบนี้เราต้องชื่นชมนะคะ แล้วต่อไปนี้ชาวพิษณุโลกก็ไม่ต้องถามกันแล้วนะว่าร้านโยรู้จักปะ
ตอนนี้คนรู้จักกันทั้งพิศนุโลกแล้วนะ